บี้สุกริตค่ะแล้วก็โมมนชนก
บี้นะคะให้ออกมาสัมภาษณ์ด้วยสีหน้าน้ำตาแบบคลอคลอ
นี่ดิฉันดึงดราม่าแล้วนะแล้วก็บอกด้วยค่ะว่าความสัมพันธ์นั้น
ตอนนี้ก็รับเลยค่ะว่าห่างกันมาได้สี่เดือนแล้วค่ะ
คุณหลายคนสงสัยถึงประเด็นในการห่างกันครั้งนี้นะคะ
โดยมีสาเหตุมาจากความไม่เข้าใจกันค่ะทั้งที่พยายามปรับจูนกันแล้ว
แต่ก็ยังไปไม่รอดหนุ่มบี้เขาว่าอย่างนั้น
พร้อมกับปฏิเสธนะคะว่าไม่ใช่มีปัญหามือที่สามอย่างแน่นอน
แม้ว่าพักหลังนะคะฝ่ายหญิงจะมีข่าวกับนักแสดงหนุ่มเจดพิพัฒน์
ที่เขาเล่นได้แบบถึงพริกถึงขิงเหมือนกันนะ
คือเล่นละครคู่กันแล้ววัยมันใกล้กันด้วยไง
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเขาอยู่ค่ายเดียวกันนะคะ
บอกว่าทั้งยังเผยด้วยนะคะก่อนหน้านี้ต่างฝ่ายก็เฮิร์ตไม่น้อยค่ะ
ส่วนตอนนี้สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นนะคะ
แต่ก็ยังอยู่ในระยะทำใจกับความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ มันก็เป็นปัญหาของ
ความเข้าใจของคนสองคนนะเนาะมันไม่เกี่ยวกับความไม่ชัดเจนหรอกครับในเรื่องของคนสองคนเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะที่เรารู้กันหรือที่คนรอบๆข้างของเรารู้กันอะไรเงี้ยมัน
มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ เราบอกกับสื่อได้หลาย ๆ อย่างที่เราบอกกับสื่อไม่ได้ มีข่าวกับเจดช่วงหลังนี้ด้วยหรือเปล่าอ๋อ โอ้เรื่องนั้นเราไม่กล่าวถึงดีกว่า เราขอตอบแค่แค่แค่เรื่องของเราดีกว่าครับ มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ เป็นเรื่องของเราสองคนมากกว่า
เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ ที่ต้องทำใจมากกว่าครับ